เมื่อน้องปันสุทัศตา
ลงภาพซอกคอปริศนาพร้อมกับคำว่า

ซึ่งในไอจีของภาพนั้นพอคือเขาคับคับแคป
แค่นี้แต่พอไปเจอรูปเต็มคือกลายเป็นน้ำชา

ใช่ค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับน้ำชามาก
แต่ว่าปันนั้นได้ออกมายอมรับและออกมาขอโทษแล้ว
แต่ข้อพิพาทนั้นยังไม่จบลงง่าย
เนื่องจากว่ามีปันก็ยังไม่หยุด

นี่ นี่ ไปเรายังมาต่อนะฮะว่าเล่นผิดคนแล้ว นี่นี่นี่นี่

วางที่วางตัวลำบากเพราะว่าน้ำชานั้นเป็นเพื่อนรัก

นี่เดี๋ยวก็บอกว่าเป็นเพื่อนกับน้องชายแล้วก็รู้จักกับปันเหมือนกัน
ดิวไม่ สบายใจ ตอนนี้ได้คุยกับน้ำชาแล้ว
ไม่สบายใจที่เห็นสองคนทะเลาะกัน ดิวเสียงไม่สูง

เข้าใจเขานะคะแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับปัน
นักข่าวก็ถามว่าถ้าจะอาสาเป็นกาวใจให้กับน้ำชาไหม

แต่เราต้องรับฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายก่อน

ถูกต้องว่าตามถูกผิดต้องว่าตามผิด
แต่ทีนี้รู้สึกคุณปันก็ได้มีการออกมา
พิมพ์ว่ากะจุดแล้วก็มีบอกว่าเสียงสูง
และลบไปภายในกี่นาทีนะคะคุณ
วินาทีแต่แคปไว้ทั้งประเทศ
มีคนนึงอะแคปไว้แล้วก็

หนึ่งในนั้นก็คือแองจี้ของเรานั่นเอง ตอนห้าทุ่มกว่า อ๋อคุณแทบ
แต่น้องก็บอกนะคะว่าแบบว่า ปันยอมรับผิด
ยอมรับ ผิด แล้วก็บอกว่าขอโทษ

อีกฝ่ายก็เข้าใจถ้ามีเวลาว่างตรงกันจะขอโทษอีกครั้งหนึ่งนี่

เขาบอกว่าลงไอจีคนอ่านทั่วประเทศ

นี่เขาออกมาขอโทษแล้วอยู่ที่สุวรรณภูมิ

ไม่ใช่อยู่ดีเขาเดินจากแกมมี่ไปขอโทษสุวรรณ

ไลน์ขอโทษก่อนแต่ว่าก็อ่า

ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ

แต่มันผ่านไปแล้วและเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา

ซึ่งถ้าเป็นหนูแล้วหนูก็แคปไปอย่างนั้น

หนูก็โกรธเหมือนกันหนูเข้าใจพี่น้ำชา

มีการพูดคุยแล้วหนูรู้สึกผิดมาก
รู้สึกผิดกับทางต้นสังกัดนาดาวด้วยนะคะ

เพราะหนูก็สนิทสนมคนที่หนูทำงานด้วย

รู้สึก คืออย่างนี้เขาบอกว่ามีเรื่องที่เขาไปฟังมาแล้ว ไม่ตอนนั้น

ฟังมาแล้ว แล้วก็รู้สึก แต่ได้ยินมา

เพราะมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ตอนนี้หนูเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่มาร์ทแล้ว
เขาชั่ววูบ คือคือหมายความว่าพอเขาพอเขาเห็น ปุ๊บเขาเขาปี๊ดเลย แล้วก็ลง เลย อ่า ได้ยิน ไม่ใช่ เขา ได้ข่าวมาจากเพื่อนโทรมาบอก เขา
เลยปื๊สลงไปสิ่งที่เขาได้ยินทำให้เขาปี๊ด ไอ้สิ่งที่เขาได้ยินอะอยากจะรู้มันได้
ว่าอะไร ซึ่งเขาไม่พูด ก็นี่ไงพอเขาได้ยินปุ๊บเขาก็หยิบโทรศัพท์มาเลยก็อี ไม่ได้พูดอีไงอี จะพูดออกมานี่ เออเสร็จปุ๊บเขาก็เสร็จปุ๊บเขาก็ลบออกไป มาภายในเจ็ดวิ
ผิด และขอโทษทุกคนตัวหนูเองไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้นหนูขอ
โทษแล้วตอนที่โพสต์มีสติสัมปัชญะครบไหมนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยอยู่ทะเลค่ะมีค่ะ
คงจะไปเท้าความเรื่องเธอเคยนู่นนี่นั่นมา
มีหลายคนถามเอ๊ะคุณกินน้ำแข็งอยู่หรือเปล่า

อยู่กับเพื่อนเป็นอารมณ์ชั่ววูบเอาจริงนะหนูโพสต์ไป

งงอยู่ถึงตอนนี้ว่าเราทำอะไรลงไป
แล้วทีนี้มันมีกระแสตีกลับมาเยอะนะฮะ

ยอมรับว่าแคปชั่นแรงผิดตรงนั้นจริง
มองย้อนกลับไปถ้ามีใครทำกับหนูอย่างนี้หนูก็โกรธเหมือนกัน

แต่ทีนี้คนก็คือเหมือนกับเข้าไปเหมือนกับว่า
แป๊บเดียว รู้สึกว่าแบบไปด่าเยอะอะ

เพราะว่าเพราะว่าจริงแล้วคือเขามองว่าน้องปันเนี่ยในอดีตก็คือมีเรื่องที่แบบเรียกว่าทุกปีเลย

ใช่ไหมฮะทุกปีปีนึงก็จะมีเรื่องอะไรนะ
รื่องมากกว่าผลงานการแสดงอะ

ที่สองมีเรื่องรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่น
อ่านะฮะแล้วอันนี้เป็นที่มาของคำว่าดึงสติหน่อย

คนที่พูดนี่คือเขานะ ใช่

นี่ไงเจ้าของเวิร์ดดิ้งนี่ไงดึงสติกันหน่อยนะ
นะฮะก็คือว่าใช่เรื่องนี้มาจริงจังก็คือคนเข้าไปว่าว่า
นักแสดงกลุ่มนี้เข้าไปโหนในรถไฟฟ้าใต้ดิน

ไปโชว์ไปโชว์ความไม่มีมารยาทอันนี้เขาพูดกันในตอนนั้นนะคะ
น่ารักนะ น้องปันปันก็ออกมาพูดนะครับ
บอกว่าเนี่ยมันใช่เรื่องที่จะบอกว่าจะต้องมาซีเรียสอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ บอกมีสติกันหน่อยซึ่งจริง

เขาก็อันนี้เด็ดคือว่าเพราะตอนนี้เขาออกจากสังกัดของนาดาวบางกอกเลยนะฮะ
เขาก็บอกว่าต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบเพราะพิจารณาตัวเองแล้ว
ออกมาดูแลตัวเองก่อนดีกว่า นะฮะ อืม
พอไม่มีสังกัดแล้วคิดว่าตัวเองจะเตลิศกว่าเดิมไหม
ไม่หรอกค่ะพ่อแม่ดูแลหนูดีนะคะ

บอกว่าเอาเรื่องที่นาดาวไหมนาดาว

ดาวบอกว่าสัญญาเป็นเพียงนิติกรรม

แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเราดูแลกันเหมือนครอบครัวพี่น้อง

ในการทำงานนั้นปันถือว่าเป็นเด็กที่มีศักยภาพสูง
เขายังเด็กเขาทำอะไรในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องส่วนตัว
เราอยากให้เขาระมัดระวังและพิจารณานิดนึงนั่น

และเวลาที่เราคุยกันเขาก็เป็นคนออกมาขอโทษ
เราไม่ได้บอกเขาออกมาขอโทษเองอันนี้ที่นา
อย่างจริงใจค่ะชาจะลืมเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น
และขอให้ทุกคนที่เคยว่าน้องเขาก่อนหน้านี้ให้อภัยน้องด้วยค่ะ
เราทำผิดพลาดกันได้ต้องให้โอกาสค่ะ
เริ่มต้นใหม่และลืมเรื่องที่ไม่ดีไปนะคะ

ติดตามน้ำชาเพิ่งมาติดตาม
ก็เลยถูกใจนะฮะ ส่วนส่วนมาร์คมาร์คยังไง มาร์ค

เอาว่าจริงเขาเป็นผู้ชายที่มีผู้หญิงแบบบรุมล้อมชอบเขามากนะ
เพราะว่าอดีตก็เป็นสุดที่รักเฟี้ยวฟ้าวมาก

จริงฉันว่าเขารักน้องมาร์ทมากด้วยนะ

ก็รักกันไปก็บอกว่าก็เลยไปถามว่ามาร์ทมาร์ทมาร์ทน็อกน็อกมีแฟนใหม่หรือยัง
ไม้ก็เลยบอกน็อกยังครับทำไมทำไมยังไม่มี
ก็ไม่มีแล้วครับส่วนมากอะมัดชอบไปจีบสาวหรือว่าสาวมาจีบมัด
มาร์ทบอกว่าไม่ไม่รู้ครับแล้วแต่ตอนนั้นมันรู้สึกยังไง
น้ำชาถามน้ำชาเหรอเขาบอกว่าไม่ถาม
เขาบอกว่ารู้สึกแปลกรู้สึกยังไงไหมอย่างนี้
เขาก็บอกว่าก็ไม่ขนาดนั้นเขาเป็นคนดูแลตัวเอง

แต่ที่ต้องถามแองจี้เห็นบอกว่ามีเรื่องของของคุณน้ำชาเนี่ย
ที่ว่าเข้าไปอยู่ในห้องน้ำชายกับคุณมาร์ชมันเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องนี้

ก็คือในโลกโซเชียลค่ะเขาบอกว่ามีคน โลกโซเชียลหรือโลกของคุณ คุณเอาให้แน่ๆ
นอนอยู่บ้านสวดมนต์แล้วก็หลับ โอ้ยสวดมนต์ อ๋อจ้าจ้า เที่ยงห้า ดื่มน้ำสะอาด

นั่งแคปภาพเขาได้อยู่เลยนะ โอเคอังไงต่อ ก็ได้อยู่ในห้องไงคะ ก็คือมีคนบอกว่าที่น้องปันปันเขา ขึ้นเนี่ยค่ะ Wind of Hate เนี่ยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนโทรไปบอกว่าเนี่ยเจอม้ากับ ด้วยกันแล้วบอกว่าออกมาจากห้องน้ำชาย กิ๊กเก่า เขาบอกว่าตอน

ห้องน้ำชายเข้าไปฉี่ มาเข้าไปฉี่แล้วน้ำชาก็เข้าไปฉี่ ช่วยดูแลด้วยแบบไม่อยากให้แบบน้องแบบใครห้องน้ำ อ๋อดูดูต้นทางให้ว่าเข้าไปนะเดี๋ยวจะดูให้อย่า ผู้ชาย ดู ข้างนอกก็ได้หรือเปล่า ไม่ก็ต้อง
ดูข้างในไปล้มทำยังไงอะเข่าอ่อน ไปหกล้มไง โอเคแต่น้องน้ำชา
แล้วนะมีแฟนอยู่แล้วเขาก็ออกมา